พาคุณผู้ชมไปดูเหตุการณ์ที่จังหวัดพัทธลุงกันหน่อยนะคะ
มีคนร้ายค่ะขับรถตามประกบยิงใช้ปืนค่ะ
รถของผู้ช่วยสอสอพักภูมิใจไทยเขตสองจังหวัดพัทลุง
คุณดูนะสภาพยับแบบนี้ค่ะแล้วสุดท้ายเนี่ยคนขับเสียชีวิตคาที่เลยนะคะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นสักประมาณ สิบแปดนาฬิกายี่สิบนาทีเมื่อวานนี้
บนถนนสายหัวถนนท่านช่วยชะรัฐในท้องที่หมู่หกตำบลนาท่อมอำเภอเมืองพัทธลุง
จุดเกิดเหตุอยู่ในท้องที่ของสพโคกชะงาย
ทีนี้ตำรวจก็เลยลงพื้นที่ไปพร้อมกับพิสูจน์หลักฐาน
ไปตรวจสอบไปตรวจสอบไปพบรถปาเจโร่สีดำคันนี้ทะเบียน
กไก่กไก่หนึ่งเก้าเก้าเก้าพัทธลุงอยู่ในสวนยางพาราแบบนี้ค่ะสภาพเละค่ะคุณผู้ชม
ทีนี้ไปตรวจสอบเพิ่มเติมในรถฝั่งที่นั่งคนขับ
พบร่างของนายสุนทรเรืองแก้วอายุห้าสิบปีนายสุนทรเนี่ยเป็นผู้ช่วยของนายฉลองเทิดวีรพงศ์
เป็นสสพัทธลุงเขตสองพักภูมิใจไทยแล้วก็อีกหมวกหนึ่งเนี่ย
ยังเป็นนักธุรกิจรับเหมาก่อสร้างรายใหญ่ในพื้นที่จังหวัดพัทธลุงด้วย
สภาพศพของนายสุนทรเนี่ยนะคะมีบาดแผลถูกยิงเข้าที่ลำตัวหลายนัด
กระเป๋าสะพายของผู้ตายอยู่ในรถไปพบปืนพกขนาดเก้ามิลลิเมตรอยู่ด้วยค่ะหนึ่งกระบอก
ห่างออกไปสักประมาณสองร้อยห้าสิบเมตรตำรวจไปตรวจสอบเพิ่มเติม
ตำรวจเขาก็เลยเก็บไว้เป็นหลักฐานทีนี้จากการสอบสวนเบื้องต้นเนี่ยทราบแบบนี้ค่ะ
ก่อนเกิดเหตุผู้ตายขับรถออกมาจากไซส์งานรับเหมาก่อสร้างก็ไม่ไกลจากจุดเกิดเหตุ
แล้วก็กำลังขับรถจะกลับบ้านซึ่งเป็นบ้านพักในอำเภอศรีนครินทร์
พอมาถึงจุดเกิดเหตุปรากฏว่ามีรถเก๋งสีบรอนไม่ทราบหมายเลขทะเบียน
ไม่ทราบยี่ห้อขับไล่ยิงรถของนายสุนทรอย่างกระชั้นชิด
จนกระทั่งนายสุนทรเนี่ยพยายามที่จะเร่งเครื่องเพื่อหลบหนีแต่กระสุนเนี่ยมันไปถูกลำตัว
ทีนี้ด้วยความเร็วของรถก็เลยทำให้รถของนายสุนทรพุ่งข้ามเลนไปชนเข้ากับต้นไม้
หลังจากนั้นเสียหลัก ไปตกอยู่ในสวนยางพาราแบบนี้ค่ะ
สาเหตุเบื้องต้นเจ้าหน้าที่ตอนนี้ให้น้ำหนักปมการสังหารเรื่องของการขัดแย้งทางธุรกิจรับเหมาก่อสร้าง
แต่เนื่องจากว่าผู้ตายเป็นผู้ช่วยสอสอของพักภูมิใจไทย
เขาก็เลยบอกว่ายังไม่ตัดปมประเด็นการทางด้านการเมืองทิ้งนะคะ อืม ครับ